เปลี่ยนอารมณ์บ้างไปดูอาหาร
ที่มันต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
พูดถึงตุดจีนก็นึกถึงนครสวรรค์

แต่จะพาไปดูขนมที่เขาทำเฉพาะในช่วงตรุษจีนครับ

แล้วเดี๋ยวนะตุ๊จีนเขามีขนมเทียนเหรอ
อย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปร้านนี้นะฮะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เป็นร้านที่อยู่คู่นครสวรรค์มานานตั้งยี่สิบปี
เขาบอกว่ามีขนมที่ต้องทำในช่วงตรุษจีน

แต่ว่าชื่อจีนไม่ออก
แล้วทำออกมาเป็นแบบหยินหยางสวยงาม

เขาบอกว่ามีทั้งแบบนึ่งและแบบทอดนะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าใช้สูตรต้นตำรับความอร่อยจากบรรพบุรุษเลยนะ
แล้วก็การพิมพ์ตัวแป้งเป็นมังกรเนี่ยถือว่าเป็นแบบมงคล
เป็นมังกรถือลูกแก้วพกทองโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาละเอาละเรื่องของประวัติความเป็นมา
เขาบอกว่าขายกันมานานกับสูตรแบบนี้ตั้งแปดสิบปีแล้ว
ยิ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนยอดสั่งซื้อเพียบเลย
เอาคุณคิดดูแล้วกันเอาแค่เฉพาะในนครสวรรค์นี่ก็เยอะแล้วนะ
เขาบอกว่ามีต่างจังหวัดมาสั่งซื้ออีกนะ

ลับของเขานะครับเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า
อยู่ที่การผสมเนื้อแป้งส่วนผสมวัตถุดิบนะฮะ
ไส้ต่างอย่างเผือกกุ้ยช่ายหน่อไม้ข้าวเหนียวเนี่ยต้องสดใหม่สะอาด
และอังเถากล้วยนะทางร้านเขามีแบบทอดและแบบนึ่ง
นี่อันนี้แบบทอดนะ แล้วก็จะได้ความกรอบเวลาไปทอด ค่ะ
ส่วนแบบนึ่งก็จะได้ความนุ่มนิ่มและความหอมข้างใน

แล้วข้างในเขามีไส้ด้วยเหรอ ข้างในมีไส้
แปะก๊วยนะ น่าทาน เนี่ย
แล้วราคาไม่แพงด้วยนะสองสาวคุณผู้ชมฮะ
ชิ้นละสามสิบบาทเท่านั้นเอง โอ้ชิ้นใหญ่นะคะ
มีโอกาสลองไปกินกันดูผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยทาน
ถ้าได้ลองทานคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงอร่อย
แล้วต้องทานกันในช่วงตรุษจีนแบบนี้
เขาบอกอย่างนี้นะฮะใครที่สนใจโทรไปสอบถามกันได้
เพราะว่าเขามีแบบจัดส่งสินค้าในรูปแบบแพ็คศูนยากาศ
รับรองสบาย แช่ แข็งใส่ กล่องโฟม อุ้ยก็ดีสิ สามารถที่แบบ
แล้ว เดี๋ยวนี้แบบ ว่าเวลา ส่งต่างจังหวัด สะดวก นะ เอา ไปทอดไป นึ่งเองส่ง ที่ไหน ก็ได้
ใช่แล้วล่ะครับหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้สองหมายเลข
อาจจะดูเล็กนิดนึงอ่านสักหนึ่งเบอร์แล้วกันเนาะ ศูนย์ เก้า สาม สอง ค่ะ

ร้านเนี่ยจะเปิดด้วยนะให้ไปซื้อกันที่ร้านกันเอาเอง
ช่วงสักสิบโมงเช้าจนถึง ยี่สิบนาฬิกา
ขนมอย่างอื่นก็มี ขนม เข่ง ขนม ขนม เข่ง ขนมอะไรถ้วยฟู
นมเข่งขนมเทียนอะ เออปุยฝ้ายใดๆต่าง

เพราะฉะนั้นถ้าไปที่นี่ผมว่าถ้าจะเอาเรื่องของขนมไหว้นะ

คุณรู้ไหมปีนึงจะได้กินกันครั้งเดียว

คนอยากกินมองเดี๋ยวไว้ว่าปากสั่นนะอยากกินเก่ง

แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันช่วงตุดจีนอันนี้ชอบนมเข่ง

ขนมเทียนเอาไปอยู่ด้วยกัน

อยากกิน